ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆค่ะ
มีการประดับไฟเป็นสีของทงชาติประเทศเบลเยี่ยมนะคะ
ซึ่งเป็นการไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ขณะที่นายกรัฐมนตรีของเบลเยียมรวมทั้งประชาชนได้ออกมาร่วมตัวกันไว้อาลัยค่ะ
นายชาวมิเชลนายกรัฐมนตรีเบลเยียมและนายชองโคลดยุงเกอร์
เดินทางเข้าร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อผู้ที่จากไป
ในเหตุการณ์โจมตีในกรุงบราเซลเมื่อวานนี้
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
คนและบาดเจ็บอีกกว่า สองร้อย คนค่ะ
บรรยากาศเมื่อคืนนี้เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ซึ่งประชาชนหลายร้อยคนออกไปรวมตัวกันที่บริเวณ
จตุรัสแห่งหนึ่งใจกลางเมืองหลวงของเบลเยี่ยม
พร้อมกันนี้ได้วางดอกไม้ชูป้ายข้อความว่า
และจุดเทียนร่วมรำลึกถึงผู้ที่ล่วงลับค่ะ
เช่นเดียวกับชาวฝรั่งเศสจำนวนมากที่ร่วมกันยืน

เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในเบลเยี่ยม
บริเวณด้านนอกอาคารของสาราว่าการกรุงปารีสค่ะ
โดยมีนายกเทศมนตรีกรุงปารีส
รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศส
รวมถึงเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำฝรั่งเศสเข้าร่วม
ท่ามกลางมาตรการการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ
ด้านผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทย
และนายดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้ส่งสารแสดงความเสียใจไปยังนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเบลเยียมนะคะ
โดยมีใจความสำคัญระบุว่า
รู้สึกตกตะลึงและเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
พร้อมกันนี้ยังประนามการกระทำรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่สถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ที่มีชื่อเสียงทั่วโลก
พร้อมใจกันเปิดไฟประดับเป็นสีทงชาติของเบลเยี่ยม
เพื่อร่วมแสดงความเสียใจต่อเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นในกรุงบรัสเซลส์นะคะ
หอไอเฟลสัญลักษณ์สำคัญในกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศส
เปิดไฟเป็นสีดำ เหลือง และแดงตามสีธงชาติของเบลเยียม
ส่วนน้ำผู้เทรวี่นะคะในกรุงโรมประเทศอิตาลี
และประตูบรันเดนบรูกในกรุงเบอร์ลินของเยอรมนี
ฉายภาพทงชาติของเบลเยี่ยมขึ้นไปบนตัวอาคารเช่นเดียวกันค่ะ